นอกเหนือจากอาการลักษณะของการเดิน ที่เขยกนิดๆนะครับ ตัวสูงโหย่งนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนสูงมาก ยิงปืนได้แม่นยำมากแม้ขณะในการวิ่งการเคลื่อนที่ก็ยังยิงปืนได้แม่นยำนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเบาะแสฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยครับ
เราเห็นว่าคนพิการไม่น่าจะกระโจนจ้ำได้ขนาดนี้จ้ำสูงนะครับ แล้วก็ลงแบบท่าที่ถูกต้อง ตามแบบซะด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ความสนใจเป็นพิเศษตรงนี้ครับ
เรื่องนี้น่าจะเชื่อได้อย่างมั่นใจว่าเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ครับ
แล้วก็ อาจจะมีผู้กระทำผิดมากกว่าหนึ่งคนครับอันนี้ก็อยู่ที่การสืบสวนขยายผลครับ
ข้อมูลวันนี้ชัดเจนกว่าเมื่อวานนี้เยอะมากครับพยานหลักฐานคดีนี้ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์ชัดเจนครับ
การเคลื่อนที่ลักษณะพิเศษที่เราเห็น ส่วนมากเราเห็นการ ชิงทรัพย์ร้านทองอะไรเนี่ยจะใช้อาวุธปืนอื่นๆนะครับ
โดยทั่วไปก็ใช้ปืนปลอมบ้างนะครับ หรือปืนลูกซองพกสั้นบ้าง
ปืนเถื่อนทั่วไปบ้างที่หาง่ายๆนะครับ
แต่กรณีนี้เนี่ยเป็นปืนที่มีลักษณะพิเศษนะครับ
เป็นปืนที่สามารถติดลำกล้องลดเสียงได้ด้วยครับ
แล้วก็สังเกตไหมครับว่าที่เราเห็นการชิงทรัพย์
โดยทั่วไปไม่มีใครติดกล้องลดเสียงนะครับ
ลำกล้องลดเสียงอันนี้เขาติดลำกล้องลดเสียงแสดงเขาต้องมีความรู้